คุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ด้านข้างของคุณน้ำแข็ง
และอยู่ข้างขนาดกับคุณเศรษฐา
ครับนะฮะคือโผล่มาเลยนะโผล่มาแบบ ขออนุญาตแนะนำครับจากนี้ไป
ไทยรัฐทีวีจะมีผู้ประกาศข่าวใหม่มาเสริมทัพเสริมทีมของเรา
นะครับ นั่นก็คือคุณกายพงศ์เกษมสัตยาประเสริฐนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสามท่านก่อนนะ

จริงนะเห็นในโปรโมทในโซเชียลเห็นในทีวีแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ปรากฏตัวหน้าจอ

ผมมาจัดรายการข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
เริ่มตั้งแต่สี่โมงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับ

ผมอาจจะมาเสริมทัพนะครับในข่าวเย็นไทยรัฐ
อาจจะให้มันมีสีสันที่เปลี่ยนแปลงไปมากยิ่งขึ้น

วันนี้วันแรกนะครับแต่ ว่าไม่ได้เกี่ยวกับรายการนี้นะ ค่ะ
อันนี้คือมาฝากร้านเฉ

ครับข้างหลังผมนี้ก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูประเด็นการเมืองกันหน่อย
มีนักข่าวบอกว่าคุณเศรษฐาเป็นนายกที่มาเร็วนะ
คือถ้าไม่ได้มาตรงเวลาแบบว่าเป๊ะเนี่ยนะฮะ

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือที่พักเพื่อไทยนะครับ
วันนี้เนี่ยมาพูดคุยกับรัฐมนตรีในโคต้าของพรรคเพื่อไทยนะครับ

คุยนโยบายเตรียมความพร้อมแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ

คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็มีการนัดรัฐมนตรีทั้งสิบเจ็ดคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
กินข้าวเที่ยงกันนะฮะที่พักนี่แหละ
แล้วก็พูดคุยเตรียมความพร้อมสำหรับการทำหน้าที่ในแต่ละกระทรวง
แล้วก็เป็นการแสดงความยินดีซึ่งกันและกัน
เพราะถือว่าเป็นการเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาครั้งแรกนะครับ
หลังจากได้รับการโปรดก้าวโปรดกระหม่อมเป็นรัฐมนตรี
ขณะที่ความคืบหน้าเรื่องการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาครับ
ได้มีการรวบรวมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็อยู่ในระหว่างการส่งพิมพ์
ขณะที่อีกเรื่องหนึ่งคือการเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตนนะครับ
ทางรัฐมนตรีก็ได้รับการประสานจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ให้เข้าไปเตรียมความพร้อมที่ธรรมเนียบรัฐบาลวันที่ห้ากันยายนนี้

เพราะมีการเปลี่ยนเวลาเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตนนะครับ
จากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าห้าโมงเย็นเป็นบ่ายสอง
ก็คือเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นหน่อย
ขณะที่ธรรมเนียบเมื่อวานนี้มันมีมีภาพปรากฏออกมาว่า
นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาเดินทางไปที่ตึกไทยคู่ฟ้านะครับ
หลังจากที่คุณประยุทธ์ก็เคลียร์ของอะไรออกมา เรียบร้อย ใช่
ก็เข้าไปดู ที่ทำงานใหม่
นะครับคุณเศรษฐาเนี่ยไปกับทางคุณหมอมิ้งนะฮะ

มีพี่แจนพวงเพชรชุละเอียดครับท่านนี้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ต้องไปทำงานที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลเช่นเดียวกันนะฮะ
เดินทางเข้ามาที่นี่นะฮะที่ทำเนียบเพื่อตรวจสถานที่แล้วก็ห้องทำงานครับเป็นการส่วนตัวมีรายงานว่านายกเนี่ยได้ดูห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้านะฮะไปสำรวจตึกที่ชื่อว่าภักดีบดินทร์ครับ
ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลและบริเวณโดยรอบ นายก้ ก็นะฮะยังไม่ได้ขนของเข้าห้องทำงานนะ คือมาวันอาทิตย์เนี่ยก็มามาดูก่อน อ่ามา ดูก่อน ใช่ ทำตัวให้ชินก็เหมือนผม เนี่ยผมมานี่ก็ต้องมาทำตัวให้ชิน ในรายการ อื่นก่อน ครับเบื้องต้นนะสั่งการให้เจ้าหน้าที่ครับเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ในโซนใกล้ห้องทำงานค่ะโอ ครับ ดูก่อนเออค่ะ มาดู ก่อน อา ดูสถาน ที่ อา มา ชิมลางก่อน เออ

ก่อนจะมีการเริ่มงานอย่างเป็นทางการเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะได้เห็นการประชุมนัดแรกก็น่าจะเป็นสิบสองใช่ไหมใช่ใช่ก็คือภายในสัปดาห์หน้านะครับมีวันนี้มีกินข้าวเที่ยงกับรัฐมนตรีเพื่อไทยครับเมื่อวานนี้มีภาพปรากฏว่าไปกินข้าวเที่ยงกับหอบรเหล่าทัพสามท่านเลยที่มาร่วมโต๊ะกันมีแค่ท

ว่ายังไม่ได้ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการ แต่ก็ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ตามโผ แล้วก็เข้าใจว่าพาคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งเป็นพลเรือนอีกคนนึง ไปแนะนำตัวกับทางผู้นำเหล่าทัพด้วยนะครับบอกความจำเป็นนะครับถึงการใช้พลเรือนในการเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับก็ขาดแค่ผบทครับ อท่านเดียวนะครับ ก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันเป็นการลดช่วงว่างระหว่างกองทัพ ค่ะ
ประชาชนด้วยส่วนนโยบายสมัครใจเกณฑ์ทหารนั้นยังไม่ได้พูดคุยกันนะครับหากว่าคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการพบผู้นำเหล่าทัพอย่างเป็นทางการจะแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งเรื่องงบประมาณกองทัพก็ยังไม่ได้พูดคุยรวมทั้งการกำกับดูแลกอรมนนะฮะนายกรัฐมนตรียอมรับว่าไม่ถนัดซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากผบ.เหล่าทัพทุกท่านอธิบายรายละเอียด
ข้อมูลนะครับเป็นการรับฟังความคิดเห็นของท่านผบเหล่าทัพ

นะครับก็อยากฟังว่า ทางผบ.เหล่าทัพทุกท่านเนี่ยทำงานอะไรกันอยู่บ้าง

มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกอรมนเนี่ย
ผมเองก็ไม่ทราบเลยว่าทำอะไรบ้าง
ขณะเดียวกันนะคะเห็นบอกว่าคุณนายกเศรษฐาเนี่ยจะมีภารกิจนะคะ
น่าจะไปประชุมสหประชาชาติที่สหรัฐอเมริกา
ซึ่งเขาก็จะจัดในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้
เห็นบอกว่าน่าจะควง พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ไป ด้วย นะคะก็ดี นะครับก็ เป็นการเก็บ ข้อมูลนะครับ
ไปร่วมประชุมเพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องการเจรจาเรื่องความมั่นคงต่าง
แล้วก็ไปช่วยดูแลเรื่องของการปรับประชาสัมพันธ์นะคะต่างๆของกองทัพเรื่องของการสื่อสารต่างๆด้วย
นี่เปิดตัวใหญ่เลยนะคือปกติพอนั่งตำแหน่งนายกปุ๊บเนี่ย
สมาชิก ร้อยเก้าสิบ กว่าประเทศนะฮะ ระดับโลกนะฮะ